มาดูต่อกันที่วงการบันเทิงกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
หลายคนก็อยากจะติดตามอาการของคนที่ต้องบอกว่า
เป็นคนที่ติดโควิดคนแรกในวงการบ้านเราเลย

พักหลังมาเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพกันอย่างหนักเลยนะคะ
หลังจากที่คุณแมททิวออกมาบอกว่าตัวเองติดเชื้อโควิดเมื่อปีที่แล้ว

ก็ใช้เวลาในการรักษาอยู่นานเป็นเดือนเลยค่ะ
และปอดเองก็ยังไม่สามารถกลับมาทำงานได้เหมือนคนปกติทั่วไป
ล่าสุดเจอพี่แมททิวในงานเปิดตัวศูนย์ออกกำลังกายโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์
ก็เลยต้องขออัปเดตเรื่องของปอดกันอีกครั้ง
หลังจากหายมาจากโรคนี้นะเป็นปีแล้ว

เช็คทั้งฟังก์ชันความแข็งแรง

พัฒนาการต่างๆก็โชคดีที่ที่กลับมาเต็มร้อย
เชื่อว่าก็กีฬาเป็นสิ่งที่ช่วยผมได้เยอะมากเลย
ทุกคนก็ต้องดูแลตัวเองให้ปลอดภัยห่างไกลโควิดด้วยนะคะ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะไปต่อกันที่สาวคนนี้บ้างดีกว่านะคะ
น้ำตาลชะลิตาค่ะจากนางงามเดินสับสับบนเวทีนะคะ
มาเป็นดาราเจ้าบทบาทบ้างคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าอะไรผลงานที่ผ่านมาเชอรี่เอ้ยดิฉันเนี่ยปาดเหงือกเลย
ก็ร้อนแรงอยู่นะสุดเลยน้ำตาลเล่นดีนะ
เออกับบทนางร้ายคุณผู้ชมค่ะชอบแย่งแฟนชาวบ้าน
ซึ่งละครเรื่องล่าสุดค่ะน้ำตาลเนี่ยดีใจมากเลย
ได้เล่นเป็นคนดีสักทีเป็นนางเอกเรียบร้อยกับเขาบ้างนะคะ
ย่องเงียบไปหันคางให้มันเลียวลกเลียวเล็กจริงหรือเปล่า

ชาติแต่จริงมันไม่ใช่ศัลยกรรมนะคะของตาลทำสองโปรแกรม

คือแบบออกจากคลินิกเราก็สามารถไปใช้ชีวิตปกติได้เลย

ถามตั้งแต่มงกุฎตั้งแต่สี่ปีที่แล้วจนวันนี้
ก็ยังเหมือนคำตอบเดิมอยู่ ก็ยังเป็นปกติอยู่ค่ะ ว้าว ออร่าจับนะ มันแบบว่า คนเราอยู่ใน
การก็ต้องเพิ่มพัฒนาศักยภาพต่างแล้วก็ความสวยเนี่ยก็เพิ่มขึ้นเป็นปกตินะคะ